อำเภอชุมแพรจังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะคะมีหมู่บ้านหนึ่งเขาเคยบอกว่าเขาเป็นหมู่บ้านเสื้อแดง
ก็ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปดูว่าเอ๊ะแล้วบรรยากาศการออกเสียงประชามติในครั้งนี้ในบรรยากาศเป็นยังไง
เพราะว่าขอนแก่นก็เป็นพื้นที่ที่มีจำนวนผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติเยอะพอสมควรเป็นอันดับสาม รองจากกรุงเทพรองจากนครราชสีมานะคะครับ

ท้ายก่อนปิดหีบลงประชามติอยู่ที่สาราประชาคมหมู่ที่หนึ่งบ้านหนองเสาเล้าอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ

ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ซึ่งตอนนี้มีประชาชนมาใช้สิทธิ์เกินร้อยละห้าสิบเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีตระเวนดูตามหน่วยออกเสียงประชามติในตำบลหนองเสาเล้าอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น
ทุกหน่วยนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับส่วนใหญ่แล้วประชาชนเลือกที่จะออกไปใช้สิทธิ์ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาทำให้บรรยากาศตั้งแต่ช่วงสายจนถึงช่วงบ่ายเป็นไปด้วยเป็นไปด้วยความเงียบเหงานะครับอีกทั้งช่วงบ่ายที่ผ่านมามีฝนตกหนักประมาณยี่สิบนาทีแต่ก็ไม่ถือว่าเป็นอุปสรรคต่อการออกไปใช้สิทธิ์ อีกอย่างก็คือแต่ละหน่วยจะมีจำนวนผู้มีสิทธิ์ไม่มากนักนะครับอย่าง
จึงถือว่าเคยเป็นฐานเสียงสำคัญของนักการเมืองพักเพื่อไทย แต่จากการสอบถามชาวบ้านก็ยืนยันนะครับว่าขณะนี้ไม่มีหมู่บ้านเสื้อแดงหลงเหลืออยู่แล้ว
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ทำความเข้าใจ
อีกทั้งชาวบ้านเองก็ไม่ได้เคยเป็นสมาชิกนปชทั้งหมด
แต่ก็น่าติดตามนะครับว่าจะมีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์มากน้อยเพียงใด
แล้วก็ผลการลงประชามติครั้งนี้จะออกมาเป็นเช่นไรครับ
ขณะนี้ก็ยังมีฝนตกลงมาเล็กน้อยนะครับ
แต่ก็คาดว่าจะไม่เป็นอุปสรรคนะครับ
จะมีประชาชนชาวบ้านหนองสาวเล้าออกมา
รอฟังผลการนับผลการลงประชามติอยู่ที่นี่อีกจำนวนมากครับ

รายงานสดจากอำเภอชุมแพรจังหวัดขอนแก่นครับ